จะอยู่อย่างนี้แหละจนกว่าจะมีรถไฟงามวงวาน
ถ้าอย่างนั้นต้องมีค่าแท็กซี่สามร้อยเขาบอกว่า ครับ

ป้าก็ขับรถมา

ก็ลงมาพอดี แล้วก็ผู้โดยสารก็ขึ้นมาหมดแล้วนางมาทีหลัง นางขึ้นมา ครับ ครับ

ชัดเท่าไหร่ป้าบอกว่าเขาถามว่า

ขาหนึ่งเขาอยู่ข้างล่าง ค่ะอีกส่วนหนึ่งเขาก็อยู่ข้างบน ครับ ครับ
ก็ไปไม่ได้ผู้โดยสารก็เต็มคันรถ ไม่รู้จะทำยังไง
ก็ดึงเขาขึ้นมาเขาก็ไม่ขึ้นขึ้นมาก่อนลูกเดี๋ยวค่อยคุยกัน
เดี๋ยวป้าบอกให้บอก เขาก็ไม่ขึ้นไม่ขึ้นจะอยู่อย่างนี้แหละ ครับ
จนกว่าจะมีรถไฟงามวงวานเขาบอกว่าอย่างนี้ อ้าว ครับ
งานงอกอะสิป้าเขาบอกว่าอย่างนี้ จะไปได้ยังไงป้า
รถป้าไม่ได้ไปงามวงวานหนูต้องไปต่อเอามันจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้
ป้าว่าอย่างนี้ เขาก็พูดไม่รู้ล่ะ ถ้าอย่างนั้นต้องมีค่าแท็กซี่สามร้อย
บอกว่า อ้าว ตายก็บอกว่าอย่างนี้ ป้าหาทั้งวันป้า ครับ
ยังไม่มีกำไรสามร้อยบาทเลยป้าว่าอย่างนี้ ครับ ผู้โดยสารก็
คนนู้นก็พูดคนนี้ก็พูดต่างก็ฮือฮากันใหญ่บนรถน่ะ
ทางก็ไม่ลงป้าก็ไปดึงขึ้นมารถก็จะไปส่งผู้โดยสาร
จะดึงเขาขึ้นมาเขาก็ไม่ขึ้นไม่ขึ้นจะอยู่อย่างนี้เขาบอก ครับ
หนูลงไปก่อน ไม่ลงจะอยู่อย่างนี้แหละเขาบอกอย่างนี้ ครับ
ป้าก็ทำไม่รู้จะทำยังไง คนก็พูดคนนู้นก็พูด
คนนี้ก็พูด เขาก็ ไม่ว่าอะไร ต้องมีค่าต้องมีค่า
ต้องมีค่าแท็กซี่เขาบอก ไปส่งให้ ถึงที่ คะ ครับ สติเขาดีไหมดูท่าทาง

ไซค์ไปแจ้งตำรวจตู้ คลองตัน ตำรวจมาเคลียร์ ครับ
รออีกนานกว่าตำรวจจะมาเคลียร์ กลับมาอีกที
รถเก้าเก้ามาอีกคันหนึ่งพอดีให้เขาไป

ก็จนตำรวจมาเคลียร์ ตำรวจบอกว่า ครับ
คุณจะไปไหนจะไปงามวงวานเขาบอกว่าอย่างนี้ ครับ
ไม่รู้ล่ะ คนอื่นคุณทำอย่างนี้มันไม่ถูกนะ
ร้อนกันหมดแหละ นางพูดว่าอย่างนี้
จากนั้นก็เคลียร์กันนานตำรวจก็กล่อมนาน
ตำรวจบอกว่าจะไปส่งเดี๋ยวจะหารถให้
ไปส่งถึงที่ ต้องไปถึงที่นะ
ต้องไปถึงงามวงวานต้องไปถึงห้องด้วย
โปรดติดตามตอนต่อไป